ไปพาไปยิ้มด้วยกันไม่ใช่กอไม่หันอากาศนอนหนูนะ
แต่คราวนี้เปลี่ยนเป็นกัญญะเหมือนเขียนกัญชาน่ะ
เพราะร้านนี้ค่ะเขาใช้ใบกัญชานำมาเป็นส่วนผสมของอาหาร
เดี๋ยวนี้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะคะนี่น่าทานไหม นี่ก็กะเพรานะเนี่ย
เออ หมูกะเพรากรอบไข่เจียวโปะใบกะเพราเอ้ยใบกัญชา
ใช่แหละใช่แหละดูออกนี่แหละค่ะก็เลยชวนไปยิ้มไปด้วยกันนะ
กับกัญชานี่แหละไข่ข้นกุ้งไปกัญชา มันน่าโดนมากเลยอะ
ไปพาไปเลยค่ะที่ร้อยเอ็ดนะคุณผู้ชมร้านยิ้มไปด้วยกัน
ไข่ข้นนมวัวใช้นมวัวนะจ๊ะที่นี่น่ะ ปักหมุดให้ก่อนว่าร้านอยู่ตรงไหน
นะฮะร้านตั้งอยู่ตึกช้างหลังสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด
ถนนเพลินจิตเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะคะร้านนี้เขานำใบกัญชาสดมา
ประกอบอาหารราคาไม่แพงดีต่อสุขภาพคือเอาแต่พอดีถูกไหม
เดินทางสายกลางมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีนะคะคุณปุญญนุช
มุกสิกบันพรเจ้าของร้านบอกว่าที่ร้านคิดค้นสุดคือหลากหลายเมนู
เริ่มต้นด้วยยำยิ้มก่อนยำยิ้มก็คือการนำใบกัญชามาทอดกรอบ
เสิร์ฟพร้อมกับ น้ำยำกุ้งสับตัวโตตามด้วยไข่ข้นกระเพรายิ้มนี่
ก๊อฟชอบใช่ไหม ไข่ข้นเมื่อสักครู่ ถือว่าเป็น signature นะคะหรือว่าเป็น สัญลักษณ์ของร้านเลยนะคะ ใช่ครับ อืมฮะ
ที่ร้านเนี่ยทอดใบกระเพราแล้วก็ใช้พริกแห้งด้วย
มันหอมนะ ใช่พริกแห้งคั่วเนอะมีส่วนผสมของใบกัญชาหนึ่งใบ
ไข่ข้นกุ้งสับยิ้มเนี่ยจะนำใบมาทอดแบบคือทอดแบบบนไข่ข้นเลยอะ
สับกุ้งตัวโตราดบนข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาเรียกน้ำย่อยได้เป็นอย่างดีเลยเห็นไหม
สีมันก็น่าทานนะคะ ตามมาด้วยเมนูของหวานก็มีจ้า ครับ
เมนูของหวานจัดมาค่ะครัวซองนี่ ชอบไหมคะครัวซองไส้คัสตาร์ดแบบนี้
ใช้ใบกัญชาหนึ่งใบโปะด้านบนนะคะหนึ่งใบมันก็จะมีกี่แฉกอะเนี่ย
แฉกใช่ไหมคะโปะด้านบนแบบนั้นนะคะปิดด้วยปิดท้ายด้วย
เครื่องดื่มเย็นชายิ้มชายิ้มไหน อ่านี่ค่ะชายิ้ม
ต้มน้ำชาสูตรพิเศษปรุงใบกัญชาหนึ่งใบหรือจะเป็นชายิ้มสกุระส้มก็มีนะจ๊ะ
ที่บอกเลยว่าใครกินแล้วติดอกติดใจหวานเย็นชื่นใจ
รสชาติเนี่ยจะออกหวานอมเปรี้ยวนิดปรุงใบกัญชาหนึ่งใบนะคะ
ดับกระหายคลายร้อนได้ดีทีเดียวนี่เห็นไหมชายิ้มนะคะ อ่านะคะ อืม
แต่ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมใช่ว่าทุกคนจะสั่งเมนูที่ว่ากันนะฮะได้ทันทีนะ
ลูกค้าต้องอ่านคู่มือทางการแพทย์ก่อนไม่ใช่ว่าเออเข้าไปสั่งปุ๊บเลยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเอกสารทางการแพทย์คู่มือทางการแพทย์นะคะ
อ่านกันก่อนนะคะว่าหนึ่งคนเนี่ยสามารถรับประทานใบชาได้เพียงไม่เกินแปดใบเท่านั้น
และอายุต้องไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี ส่วนใบกัญชานั้นร้านเนี่ยซื้อมาจากวิสาหกิจชุมชน
ที่จังหวัดบุรีรำถูกต้องตามกฎหมายนะจ๊ะมีใบอนุญาตนะจ๊ะ
คุณศรีวรินลูกค้าบอกว่าชอบเมนูอะไรรู้ไหม
กะเพราผัดพริกแกงเพราะร้านนี้เขาไม่ห่วงเครื่องให้เยอะราคาก็ถูกสามารถจับต้องได้
ก็เลยทำให้ติดใจตามมารับประทานเป็นประจำ
บอกให้นะคุณผู้ชมร้านนี้เขาเปิดกันตั้งแต่เวลาเก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ
หรือโทรไปที่หมายเลขโทรศัพท์นี่ค่ะเราขึ้นให้หน้าจอแล้วนะคะ
ชอบเมนูชายิ้มอะ อืม ชอบไหม เหรอ เออนี่ร้านไข่ข้นนมนัวเนาะ เออ ค่ะ
น่ากิน เออ หิวมากหิวมาก นมนัวใช่ไหม ดูท่าทางหิวนะเรานะ ผมด้วย ก็กินใบชาได้
แต่อย่าเย็นชากับดิฉันนะคะ เดี๋ยวคุณต้องเคลียร์กับผมหลังจบรายการ
ผมอยากรู้ว่าหมูหันซ้ายหรือหันขวา